พาไปชื่นชมสองพี่น้องยอดกระตันยูครับ
เป็นเด็กสองคนอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

ไม่ไปเล่นกับเพื่อนแต่ไปช่วยคุณป้าขายของ

อยากมีเงินเรียนสูงมากกว่านะครับ

หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักทีเดียวนะครับ

นี่คือร้านโจ๊กแล้วก็ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเจ๊หยกนะครับ
ไปเจอกับคุณชนทิชาอายุสามสิบเก้าปี

คือเด็กหญิงพัชรทรอายุสิบห้าปีครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนพานทองต้นสนชั้นม๓
กับเด็กหญิงชาลิสาอายุสิบเอ็ดปี
เรียนที่โรงเรียนเทศบาลตำบลดอนหัวล่อ
ชั้นปสี่ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
นี่กำลังช่วยป้าทำโจ๊กทำก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ไปถามน้องพัชรทรบอกว่าคุณพ่อกับแม่ทำงานคนละที่กัน
ก็เลยมาอยู่กับป้าแล้วก็มาเรียนได้ปีแล้วที่นี่
วันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังเลิกเรียนก็จะรีบมาที่ร้านเลย
มาช่วยป้าทำของทำอาหารขายครับตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงห้าทุ่ม
หลังจากนั้นก็กลับบ้านไปทำการบ้านแล้วก็พักผ่อนนอนหลับ
ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมาร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสอง

ถามว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ไปเล่นเหมือนคนอื่นเขาล่ะ
เด็กเข้าไปกันนะเขาบอกว่าหนูต้องการช่วยป้า
หนูจะได้มีเงินทุนในการส่งตัวเองกับน้องเรียนให้สูงด้วย
ทีมข่าวถามว่าเลิกเรียนแล้วอยากไปเล่นกับเพื่อนไหม
ไม่อยากไปค่ะเพราะว่าถ้าไปแล้วเนี่ยใครจะช่วยป้าล่ะ
ทางครอบครัวเองก็อยากจะมีรายได้
คือเขาบอกว่าเพื่อนก็หายากนะ
จริงแล้วก็เล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปเล่นหลังเลิกเรียนก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ
หยกว่ายังไงบ้างคุณป้าเจ๊หยกเขาบอกว่า
สองคนนี้ไม่เกเรเลยนะหลังเลิกเรียนนะก็กลับมาช่วยงานที่ร้าน
ยอมรับเลยหวงหลานเหลือเกิน
เพราะหลานหน้าตาสวยน่ารัก

คือจริงแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณหลานเพราะอะไร
หน้าตาน่ารักลูกค้าอุดหนุนก็ชม
หลานขยันเนอะน่ารักด้วยอะไรแบบนี้

ยอมรับว่าเป็นห่วงและห่วงหลานสองคนนี้มากแต่โชคดีเพราะหลานเป็นเด็กดี ไม่เกเรแล้วก็เชื่อฟังเป็นอย่างดีนะครับส่วนใครอยากไปอุดหนุนนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจเด็กทั้งสองคนนี้ไปได้ครับร้านโจ๊กเจ๊หยก อืม
หน้าซุ้มประตูวัดชาติสมอตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนดีก็ต้องชื่นชมกันต่อไปนะฮะ